หลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยก็มีการจัดพิธีทำบุญตักบาทนะครับ
นะฮะก็มีการจัดทำพิธีทำบุญตักบาทถวายพระราชกุศล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับในวันแม่แห่งชาติ
ก็คืออย่างที่บริเวณท้องสนามหลวงครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาทถวายพระราชกุศล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา นะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โดยมีคณะองคมนตรีและภริยา
ประธานศาลดีกาและภริยานะครับประธานวุฒิสภา
และคณะรัฐมนตรีครับร่วมในพิธีร่วมกันทำบุญตักบาทครับ
จำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสองรูปเดินรับบินทบาทครับ
วัดนะครับนำคณะกรรมการถวายพระพร ถวายพระพรชัยมงคลนะครับที่บริเวณหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ
ในวันเฉลิมพระชนมพันศา สิบสอง สิงหาคม

ส่วนที่บริเวณลานอนุสวรีเท้าสุรนารีจังหวัดนครราชศรีมาครับ
นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
นำประชาชนร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
แด่พระพิสุขสงฆ์จำนวนเก้าสิบสองรูป
ขณะที่บริเวณสี่แยกวัดหนองบวมรอง

มีการร่วมกันจัดกิจกรรมทำความดีในวันแม่แห่งชาติ
ก็คือเอาข้าวมันไก่มาแจกฟรีให้กับพี่น้องประชาชน
ที่ผ่านไปผ่านมาในระแวกนั้นด้วยนะครับ

นายวรจักรสถาพรพินโยครับท่านเป็นในอำเภอศรีมราชา
วันนี้ก็มีการนำพ่อค้าแม่ค้าประชาชนนะครับ
ร่วมกันทำบุญตะบัดเช่นเดียวกันนะครับ
แด่พระพิสุขสงฆ์ห้าสิบเก้ารูป
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ

โอกาสวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมด้วยนะครับ